ภาพรวมการลงทุนจากนี้ไป
เราจะปรับแผนวางแผนกันอย่างไร
รวมไปถึงเมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วว่า
นวัตกรรมกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจากครอบครัวบัวหลวง
โดยเฉพาะกองทุนบัวหลวงเขาวางธีมการลงทุนปี สองพันห้า
บอกว่าชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยี

ลงทุนผ่านเทคโนโลยีทำยังไง

แต่เงินไม่ถึงจะไปซื้อตลาดหุ้นต่างประเทศ
คุยกันในช่วงนี้กับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

ลงทุน ด้วยนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีจากบัวหลวงเลย ใช่

ก็สามารถเป็นเจ้าของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างนี้ได้แล้ว
ใช่นั่นแหละครับ เพราะว่าเราซื้อผ่านกองทุน
ซึ่งเป็นผู้นักลงทุนใหญ่ๆของโลกเลยเนี่ย
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมายังไม่เคยซื้อเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกลางปีผ่านไปเนี่ยเขาซื้อเพิ่ม
หลังจากนั้นล่าสุดเนี่ยเขาซื้ออยู่ที่ ร้อยสามสิบสาม ล้านหุ้น

ผ่าน ผ่านกองทุนรวม

คือจะเน้นที่เกี่ยวกับนวัตกรรม เทคโนโลยี โดยเฉพาะเลย ใช่แล้ว ใช่
ใช่เลยครับผม แต่ว่าเอาง่ายเราเรายกตัวอย่างนะครับ

เหล่านี้เราสามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยการลงทุนผ่านกองทุนรวมนี่แหละ
สมมุติว่าวันนี้เนี่ยพอฟังแบบนี้ปุ๊บ
กำเงินห้าร้อยบาทแล้วไปที่

หุ้นที่เป็นนวัตกรรมดีๆเนี่ยวันนี้มีอะไรบ้าง

กรองมาแล้ว เป็นตะกร้าการลงทุน แต่จะเป็นหมวดของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยี ใช่แล้ว ถูกต้อง

นโยบายของกองทุนกองนี้เป็นยังไงครับพี่แล้วมีความเสี่ยงไหมฮะ

เราถือว่าเป็นกองเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับ เจ็ด
ดังนั้นเราถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เราอยู่ในระดับ เจ็ด
แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
เพราะว่าเราต้องไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศอีกทีหนึ่ง
ดังนั้นจะต้องมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ดังนั้นก็จะมีความเสี่ยงระดับ เจ็ด และมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน

ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์โลกในอนาคต
สุดท้ายแล้วมันน่าลงทุน

ใช่แล้วครับ อย่างกี้ง่ายๆ อย่าง Ford เมื่อกี้

แล้วก็อีกหน่อยอนาคตเนี่ยรถที่มีคนขับเนี่ยอุบัติเหตุก็จะไม่เกิด
เพราะว่ามันจะมีระบบการคุยกันระหว่างรถกับรถ

แล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆทำบริหารจัดการข้อมูลต่าง

ดังนั้นยังบอกว่าเขาเรียกทั้งหมดเนี่ยมาทั้งหมด

ก็คือว่ามันจะต้องมันจะมีการเชื่อมโยงของเทคโนโลยีทั้งหมดในโลกใบนี้
แล้วมันเกิดความสะดวกสบายให้กับคนเรา
เลยทำให้กองทุนบัวหลวงเห็นว่านี่คือโอกาส

ใช่แล้วก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มีนาคม

หลังจาก แปด แล้วเนี่ยก็คือหลังจากเราเข้าตลาดเรียบร้อย

ก็ยังได้อยู่ แต่ ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ถามว่าใช่ครับ
ช่วงนี้ก็คือยังราคา สิบ บาท ไม่แพ

อาจจะเห็นราคาขยับขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคา

ปุ๊บประมาณวันที่ สิบสาม เราก็จะเริ่มซื้อขายจริง ๆ ได้ อืม

ถ้าเราจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ต่างๆเนี่ย ครับ

อย่างที่เราตัวตัวเลขที่ตัวกราฟมาให้ดูเมื่อ เมื่อเมื่อวันก่อนเมื่อวันพุธ ฮะ

หลังนี้พลังงานเอ่ย ยานยนต์ ใช่ healthcare เอยอะไรมันมันเริ่มแบบมันเริ่ม drop drop ลงมาถูกไหมฮะ
แต่ว่าถ้าเรามองถึงกราฟ ซึ่งเป็นอีกกราฟหนึ่งเป็นกราฟเส้นนะนะครับเราจะ ครับ
เราจะเห็นว่าเนี่ยเราจะเห็นไอ้เส้นสีทึบๆเนี่ยครับ ฮะ
มันโตอย่างต่อเนื่องและโตอย่างยั่งยืน
ในขณะที่ตัวอื่นที่มันจางๆเนี่ยมันจะมี drop ลงมา ใช่
ใช่ มันเป็นโตอย่างหวือหวาแล้วก็ขยับลงอย่างรุนแรง บ้าง อืม ๆ

ก็แสดงว่าทิศทางของทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
มันค่อยๆโตค่อยๆก้าวเดินไปเรื่อยๆ
เราจะเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
เอ๊ะ B Innotech นี่มีปันผลไหมครับพี่โท

ไม่มีปันผล แต่คือจะให้ไปลงทุนแล้วไปลุ้นเอากับ ไม่มีครับ
ในเรื่องของการเติบโตของธุรกิจ จะได้ตรง นั้นมากกใช่แล้วถูกต้อง
ดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าการเติบโตใน segment นี้เนี่ย

เพราะโลกมันหนีไม่พ้นจะต้องมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา
ดังนั้นถ้าเราเชื่ออย่างนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นในกองทุนนี้
รายละเอียดเรื่องของค่าธรรมเนียมการซื้อการขายต่าง
ถามได้เลยที่แบงก์ กรุงเทพ ถามได้เลยใช่ครับผมมีค่าธรรมเนียมอยู่บ้าง แต่ว่า โอเคสามารถ อืม
ถามข้อมูลได้ทุกอย่าง สามารถมี fun fact sheet อืม
ให้ ทุกคนสามารถนำไปศึกษา ว่าเราไปลงทุนที่ไหน อืมอืม
ลงทุนในหุ้นอะไร ลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในหุ้นอะไร
ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถศึกษาได้
แต่ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจถามผู้ ชำนาญการอยู่ในธนาคารกรุงเทพ ครับ
ทุกสาขาเราพร้อมตอบคำถามได้หมด
โอ้โหน่าสนใจมากเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับ
ในเรื่องของการลงทุนผ่านบรรดาเรื่องของธุรกิจสุขภาพ
แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเทรนด์ที่เทคโนโลยีมาแรงจริง
แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเราซื้อแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นเราอยากซื้อผ่านมือถือ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเมื่อเราเอาไปผูกทั้งหมด
แล้วคำแนะนำเพิ่มเติมมีหนึ่งอย่างครับพี่ทศที่เขาชอบพูดกันว่า

มันจะทำให้เราสามารถหารต้นทุนได้มันไม่แพง

หรือว่าการซื้อแบบเฉลี่ย
จริง ๆ แล้วเราชอบวันไหนเนี่ยเราเราสามารถตั้งได้เลยนะ

ก็ให้ระบบเนี่ยมันจัดการลงทุนให้ทุกวันนั้น
อ๋อคือตัดจากบัญชีเงินไปเลย ถ้า สมมติเงินเดือนเข้าปุ๊บใช่ถูก ต้อง
ทุกวันที่ หนึ่ง ผมตัดได้เลย เดี๋ยวเงินจะหมด รีบ่ รีบ ซื้อก่อนถูกต้อง ใช ถูก ต้อง
วันนี้ไม่ใช่เฉพาะกองทุนรวมอย่างเดียวนะ
ในบริษัทในบลบัวหลวงหรือหลักทรัพย์บัวหลวงของเรา เองเนี่ย ครับ
ระบบสามารถตัดเงินคุณทุกเดือนแล้วก็เอาไปลงทุนและเลือกหุ้นให้ด้วย

อันนี้ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อสอบถามที่บล.บัวหลวงได้หรือหลักทรัพย์บัวหลวง

ไม่ต้องลงทุนผ่านกองทุนแต่ลงทุนไปที่หุ้นเลย
โดยที่ให้ทางบลบัวหลวงเนี่ยซึ่งเขาเขียนเขาเรียกเป็น robot
Robot ก็จะไปคำนวณทุกอย่างให้ว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นตัวไหน
ก็สามารถเอาเงินของเรานี่แหละสามารถไปลงทุนในหุ้นเหล่านั้นได้เลย
ลงทุนในหุ้นตรงๆ ไม่ใช่ลงทุนผ่านกองทุนรวม
ถ้าคนชอบอีกแบบนึงก็สามารถทำได้
คือมีทางเลือกที่หลากหลาย ให้กับ คุณผู้ชมแล้วก็บรรดานักลงทุน ใช่ ถูกต้องครับ
ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าเราจะเป็นมือใหม่
หรือเป็นคนที่อาจจะยังมีภูมิคุ้มกันการลงทุนไม่แข็งแรง
ครอบครัวบัวหลวงเขาพร้อมที่จะให้คำ แนะนำอยู่แล้วใช่ ครับ
กุมภาพันธ์หมดเขตแปดมีนาคมนี้
คือซื้อได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ใช่ครับครึ่ง

แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมเรียกเรียกเก็บตั้งแต่ตอนซื้อก่อน

ค่าธรรมเนียมมีตอนซื้อตอนขายไม่มีย้ำชัดๆแบบนี้นะครับ
เหมาะกับธีมลงทุนปี หกสิบ ของกองทุนบัวหลวงของ
เขาก็คือชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาด

เราอยากมีชีวิตดีๆ ต้องลงทุนในนวัตกรรม

พี่ทศครับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ